พลเมืองดีที่จังหวัดอ่างทองนะคะไปพบวัตถุต้องสงสัย

อยู่หมู่สามตำบลโภษะอำเภอเมืองอ่างทอง
เขาก็ไปถางย่าริมถนนทางเข้าหมู่บ้านปรากฏว่าเขาไปเจอ
วัตถุต้องสงสัยเขาบอกว่ามันคล้ายกับระเบิดอยู่ในถุงพลาสติก
ก็นำไปมอบไว้ให้ที่บ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่สามนะคะ
โดยเก็บกู้วัตถุระเบิดและพิสูจน์หลักฐานจังหวัดอ่างทอง
ครึ่งปอนด์หนึ่งก้อนเชื้อปะทุหนึ่งดอก
กระสุนปืนขนาดจุดเก้าสาม สี่นัด
กระสุนปืนกลต่อสู้อากาศยานหนึ่งนัด
ทั้งหมดยังอยู่ในสภาพใช้การได้
แต่แยกชิ้นกันอยู่นะคะไม่ได้ประกอบกันเป็นวัตถุระเบิดพร้อมใช้งาน
ว่าคนร้ายน่าจะเป็นผู้ชำนาญ
มีความรู้ในเรื่องของการแยกชิ้นส่วนต่างของระเบิดแล้วก็นำไปซุกซ่อนเอาไว้
เพราะดีจริงคุณผู้ชมที่มีพลเมืองดีมาเจอก่อนนะคะ
ก่อนที่คนร้ายจะนำไปใช้ก่อเหตุ
หรือก่อนที่จะไปเกิดอุบัติเหตุต่อชาวบ้าน
สืบสวนบอกว่าจะมีการติดตามหาตัวผู้ต้องสงสัย
มาสอบสวนตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ